รัฐบาลเชิญชวนประชาชนพร้อมใจกัน
เสื้อสีโทนฟ้าตลอดเดือนสิงหาคม
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาฏ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
เดือนสิงหาคมถือว่าเป็นเดือนมหามงคล
เลิมพระชนมพันศาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้านะครับ
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ตามแนวทางพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ขณะเดียวกันปีนี้ก็ได้พระราชทานคำขวัญวันแม่มาแล้วนะครับ
ในฐานะรัฐบาลก็พร้อมที่จะสารต่อแนวทางพระราชดำริต่าง
ให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับ
ขณะที่สำนักนายกรัฐมนตรีเองนะฮะก็มีการเตรียมจัดงานด้วยนะครับ
จัดงานเฉลิมพระเกียรติในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ด้วยนะครับ
โดยจะมีพิธีทำบุญตักบาทถวายเป็นพระราชกุศล
แด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้านะครับ
โดยนิมนต์พระสงฆ์ สองร้อยสี่สิบสาม รูปมารับบิณฑบาตที่ท้องสนามหลวง
ในช่วงเย็นวันเดียวกันจะมีริ้วขบวนอันเชิญเครื่องราชศักระ
ถวายเบื้องหน้าพระชายาลักษณ์
จากนั้นก็จะมีพิธีจุดเทียนถวายพระชัยมงคล
โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน

รัฐบาลมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
และเอกอัครราชทูตพิจารณาดำเนินการจัดพิธีและกิจกรรม

ตามแนวทางการจัดงานของส่วนกลาง
อย่างสมพระเกียรติและเหมาะสม
โดยโอกาสนี้นะครับรัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงาน
ภาครัฐและเอกชนร่วมกันประดับพระชายาลักษณ์
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
และประดับทงชาติไทยคู่กับทงอักษรพระนามาพิไทยสก.
และขอเชิญชวนประชาชนพร้อมใจกัน
เสื้อผ้าโทนสีฟ้าตลอดเดือนสิงหาคมนี้
เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็คำขวัญวันแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้นะคะ
นั่นก็คือเมื่อเรารวมกำลังกันทั้งชาติ
ย่อมสามารถช่วยไทยไขปัญหา
ผนึกแรงหลอมรวมร่วมปัญญา
จักนำพาชาติตนรอดพ้นภัยนั่นเองค่ะครับ